ดูความคืบหน้าฆาตกรเลือดเย็นนะคะเป็นลูกจ้างของเสียโรงงานน้ำแข็ง
ก็คือเฮียหยูเนี่ยนะคะไปฆ่าเฮียหยูแล้วก็นำศพไปอำพลางคดี
ยัดไว้ในตู้เสื้อผ้าก่อนหน้านี้ตำรวจจับกลุ่มได้แล้วนะคะ
ล่าสุดตำรวจนำตัวหนุ่มพม่าคนนี้ชื่อว่านายโกโก้ค่ะ
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วปรากฏว่าเหตุการณ์เนี่ย
เมื่อวานเนี่ยชุนละมุนวุ่นวายเลยนะคะเพราะว่ามีญาติแล้วก็ชาวบ้าน
ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงเนี่ย กะเข้าไปรุมประชาธรรม
แต่ตำรวจเนี่ยก็พยายามที่จะคุมตัวนายโกโก้เนี่ย
ไปนะคะกลัวว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าชาวบ้านเข้ามาถึงตัวได้เนี่ย
อาจจะเกิดเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายขึ้นค่ะเมื่อวานนี้ตำรวจสนประชาชื่น
คุมตัวนายมินทุยหรือว่านายโกโก้อายุสิบเก้าปี
เป็นลูกจ้างชาวพม่าแล้วก็เป็นผู้ต้องหาฆ่าเฮียหยูหรือเสียหยู
ชื่อจริงชื่อว่านายพรศักดิ์วัตตวนิตกุลอายุ เจ็ดสิบสอง ปีค่ะ
เฮียหยูเป็นอดีตสมาชิกสภาเขตบางซื่อ
แล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจโรงงานน้ำแข็งย่านประชาชื่น
หลังจากที่นายโกโก้แรงงานชาวพม่าฆ่าเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
ก็นำศพเฮียหยูไปซุกซ่อนไว้ในตู้เสื้อผ้า
เมื่อวานนี้ตำรวจนำตัวนายโกโก้เนี่ย
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุก็คือที่บ้าน
ในซอยวงสว่าง สิบเก้า เขตบางซื่อ ประชาชน ชาวบ้าน ญาติญาติ
มามุงดูแบบนี้นับรวมแล้วเนี่ยนะคะก็เป็นร้อยคนแล้วค่ะคือทุกคนเนี่ยตะโกนด่าตะโกนสาปแช่
ง บอกว่านายโกโก้เนี่ยพฤติกรรมโหดเหี้ยมมากทั้งทั้งที่ผู้ตายเนี่ยก็เป็นนายจ้างให้คุณเนี่ยซุกหัวนอนไม่สำนึกในข้าวแดงแกงร้อนเลยนะคะแล้วผู้ตายเนี่ยเป็นคนดี
ไม่เคยทำร้ายใครเป็นที่รักและเคารพของคนในชุมชนในพื้นที่
มีญาติของผู้ตายคนหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจังหวะหนึ่งนะ
ปีนกำแพงของรั้วบ้านเข้าไปทำร้ายนายโกโก้
ตำรวจต้องรีบนำตัวนายโกโก้เข้าไปในบ้านจุดเกิดเหตุ
กลัวว่าถ้าเกิดว่าเดี๋ยวมาถึงตัวเนี่ยแน่นอนนะคะ
ว่าไม่มือก็เท้าเนี่ยแหละค่ะ ส่วนพฤติกรรมของนายโกโก้เนี่ยนะคะ
นายโกโก้ยอมรับสารภาพบอกว่ามีปากเสียงกับเฮียหยูที่บริเวณชั้นล่างของบ้านก่อน
หลังจากนั้นไปหยิบแฉลงไปหยิบไม้มาตีมากระหน่ำตีเฮียหยู
เฮียหยูเนี่ยแน่นิ่งไปแล้วนำอาวุธที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ไปทิ้งไว้บริเวณกองไม้หน้าบ้านแล้วก็เดินกลับมาในบ้านอย่างเลือดเย็นค่ะคุณผู้ชม
มันลากศพขึ้นไปชั้นสองของบ้านเอาไปซุกซ่อนไว้ในตู้เสื้อผ้าเพื่ออำพรางคดี
คือก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมเราก็พยายามถามนะ
คุณมาทำงานกับเขาได้สองเดือนเศษมันโกรธแค้นอะไรนักหนา
นายโกโก้ยอมรับสารภาพบอกว่ามาทำงานเป็นลูกจ้างของเฮียหยูได้สองเดือนเศษ
สมัครเป็นพนักงานรับส่งแก๊ส
กะว่าจะเป็นพนักงานขับรถแต่ปรากฏว่าเฮียหยูเนี่ยไปตำหนิไปด่าเขาอา
บอกว่าขับรถเร็วก็เลยเปลี่ยนจากเป็นพนักงานส่งแก๊ส
มาเป็นคนงานก่อสร้างช่วยงานปรับปรุงต่อเติมบ้านหลังใหม่ของผู้ตายแทน
นี่แหละเป็นเหตุผลที่ทำให้นายโกโก้ไม่พอใจ
สุดท้ายก็เลยลงมือฆ่ายายอยู่แบบนี้นะคะ
ทีนี้หลานชายของเฮียหยูค่ะคนที่กำลังจะปีนเข้าไปในบ้านเนี่ย
คนนี้คุณผู้ชม เออปีนเข้าไปเลยนะคะ ปีนเข้าไปเลย
เดินทางมาจากเชียงรายเลยค่ะมารอดูการทำแผนแล้วก็มารอดูหน้านายโกโก้
ยืนยันเลยนะคะว่าเฮียหยูซึ่งมีศักดิ์เป็นลุงเนี่ย
เป็นคนดีมีเมตตากับลูกน้องทุกคนที่มาทำงานด้วย
ก็มีเพียงแต่นายคนนี้คนเดียวที่กล้าทำกับลุงตัวเองได้ถึงขนาดนี้
ส่วนที่ผู้ต้องหาอ้างว่าถูกลุงกดค่าแรงจ่ายค่าแรงน้อย
แล้วก็ด่าทอยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริง
เพราะตั้งแต่เขาเกิดมายังไม่เคยเลยนะ
ยังไม่เคยได้ยินลุงพูดจาหยาบคายหรือด่าใครแม้แต่ครั้งเดียว
อาจจะมีบ่นบ้างตักเตือนบ้างอันนี้ก็ธรรมดา
แต่ก็ไม่เคยใช้ถ้อยคำหยาบคาย
ก็เลยอยากจะถามไปที่คนก่อเหตุว่ามาฆ่าลุงของผมทำไม
และประเด็นอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจที่ตำรวจน่าตามต่อ
หลานชายคนนี้เชื่อว่าไอ้การก่อเหตุแบบนี้ไอ้
นายโกโก้ไม่น่าจะทำคนเดียวได้น่าจะมีคนอื่นรู้เห็นเป็นใจด้วย
ฟังเสียงคุณอนุรัติซึ่งเป็นหลานชายของผู้ตายกันหน่อยค่ะ
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงเป็นไปไม่ได้
เพราะลุงผมไม่ใช่คนนิสัยอย่างนั้นถามคนแถวนี้ดูได้เลยครับ
เขามีแต่ช่วยคน เขารักลูกน้องเขาจะตาย
ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณทำงานอยู่ตรงนู้นอะ
คุณทำไม่ได้ เป็นคุณคุณไล่ออกไหม
คุณจะเปลี่ยนที่อยู่ให้มาทำตรงอื่นไหม
แล้วนี่เข้ามาเขาก็ทำอะไรให้หมดทุกอย่าง

ใบแรงงงแรงงานอะไรเขาก็ทำให้ไม่ใช่เขาไม่ทำ
เพราะลุงผมนี่เขาเป็นผู้เขาเป็นกรรมการอยู่ที่สอนอด้วย
แล้วเขาเคยเป็นสมาชิกของเขตด้วย
ใช่ครับคนแถวนี้เขานับถือกันทั้งนั้นนะครับ

เบื้องต้นนะคะตำรวจได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับนายโกโก้
ฆาตกรใจโหดรายนี้นะคะคือสามข้อหานัก

แล้วก็วันนี้ตำรวจจะคุมตัวนายโกโก้
ขออำนาจสารอาญารัชดาพิเศษฝากขังต่อไปค่ะ